สวัสดีค่ะชิสามารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้ว
รู้ก่อนร้อนหนาวนะคะดอกทานตะวันกำลังเบ่งบานสะพรั่งต้อนรับหน้าร้อนอย่างเป็นทางการค่ะ
แต่คุณผู้ชมค่ะยิ่งอากาศร้อนเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นสัญญาณเตือนพายุฤดูร้อนนะคะ
ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาเตือนแล้วนะคะว่าจะมีพายุฤดูร้อน
เพราะฉะนั้นเตือนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรให้เฝ้าระวัง
พืชผลการเกษตรของท่านด้วยนะคะ
พยากรเพื่อการเกษตรวันนี้ถึงแปดมีนาคมค่ะภาคเหนือภาคอีสาน
ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนฝนตกหนักลมแรงลูกเห็บตกและฟ้าผ่านะคะ
ดตากพืชผลการเกษตรแล้วก็ตรวจสอบความแข็งแรงของอาคาร
ระวังศัตรูพืชจำพวกปากดูดด้วยค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนฝนตกหนักลมแรงลูกเห็บตกฟ้าผ่า
งดตากพืชผลการเกษตรกลางแจ้งนะคะแล้วก็ระวังเรื่องของฝนตกหนักช่วงที่มีลมแรงด้วยนะคะ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งนั้นระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนฝนตกหนักลมแรงลูกเห็บตกฟ้าผ่าน้ำท่วมฉับพลัน
งดตากพืชผลการเกษตรแล้วก็ระวังโรคพืชจากเชื้อรา
สำหรับคลื่นทางภาคใต้สูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
เตือนกันตรงนี้นะคะกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทย
เนื่องจากว่าตอนบนมีอากาศหนาวแล้วมีลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดมาปะทะกัน
ทำให้เกิดฝนตกหนักหลีกเลี่ยงที่จะอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง
ใต้ต้นไม้ใหญ่หรือว่าป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงกันด้วยนะคะ